ที่นครศรีธรรมราชนี่ก็ทำร้ายกันจนเจ็บหนักนะครับ
เพราะว่าทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็เข้าไปชกไปทำร้ายเขา
แต่ที่ไปต่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าหมัดเปล่าหมัดเพียวนะฮะ

แจที่มันแหลมโผล่มาเนี่ยชกเขาเข้าไปเนี่ยโอ้โหสภาพนี่หนักเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะสภาพของนายปวันตวัฒน์ นามสกุลอินทองอายุยี่สิบแปดปีนี่ครับ

ต้องขออนุญาตสีเลือดเนี่ยเอาเป็นสี เทาดำหน่อยนะ
เลือดเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดนะครับ
เขาถูกเพื่อนบ้านเนี่ยบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บแบบนี้นะฮะ
กู้ภัยก็ต้องมาช่วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ
ตรงจุดนี้เป็นบ้านเช่านะฮะในพื้นที่ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่คือคนเจ็บนะครับ
นายปวันตวัฒน์บอกว่าคนก่อเหตุคือลูกชายของเพื่อนบ้าน
ที่เช่าบ้านอยู่ห้องติดกัน อยู่ใกล้กันเลยนี่นี่อยู่ใกล้กันเลยนี่ฮะ
ภรรยงภรรยาก็มาชี้ให้ดูนะครับ
คือเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นลูกชายของเพื่อนบ้านเนี่ย
มีเรื่องกับภรรยาของคนเจ็บแล้วบุกเข้ามาในบ้านมาทำร้าย
ขณะกำลังชงนมให้ลูกชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนอยู่ในครัวหลังบ้าน
เพื่อนบ้านคนที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยนายปวันตวัฒน์บอกว่า
กำกุญแจรถจักรยานยนต์เอาไว้ในมือนะ
แล้วก็มาชกต่อยเขาเข้าใบหน้ากับศีรษะ
แบบที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตอบโต้
นี่รอยเลือดนี่หยดเป็นทางยาวไปหมดนะฮะ
เขาก็บาดเจ็บอย่างที่เห็นนะฮะเป็นแผลเต็มไปหมดนะครับ
เลือดหยดอาบเต็มหน้านะเต็มร่างกาย
แล้วก็ทั่วบ้านไปหมดเป็นทางยาวเลย
คือลูกชายของเพื่อนบ้านเนี่ยความจริงมีปัญหากับภรรยาของคนเจ็บ
แต่เข้ามาเนี่ยซัดคนเจ็บก่อนเลย

ส่วนภรรยานะครับชื่อนางสาวสุวนันอายุยี่สิบห้านะครับ
ภรรยาของนายปวันตวัฒน์บอกว่าคนก่อเหตุ
ชื่อว่านายทวิทย์ทองจีนชื่อเล่นชื่อแอร์อายุยี่สิบหกนะครับ
เป็นลูกชายของเพื่อนบ้านที่ห้องอยู่ติดกัน
หลังจากทำร้ายสามีเธอแล้วเนี่ยนายแอร์ก็ขี่จักรยานยนต์ตามมาหาเธอ
พอเจอเธอเนี่ยก็เข้ามาตบตีเธอด้วยรองเท้าแตะนะฮะ
ตอนนั้นเธออยู่ที่ร้านขายอาหารตามสั่งห่างจากบ้านเช่าสักสี่ร้อยเมตร
เธอก็บาดเจ็บนะฮะ แล้วตอนที่ในแอร์เอารองเท้าแตะมาตีเธอเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าในแอร์เนี่ยพูดใส่หน้าว่ารีบกลับไปดูสามีซะเลือดอาบอยู่
เธอกลับมาดูก็อย่างที่เห็นแล้วครับก็เลยแจ้งตำรวจนะครับ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นี่ฮะ โดนทั้งภรรยาทั้งสามีนะครับ

ครับนี่ฮะ แม่ในแอร์คนก่อเหตุบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับว่าลูกชายเนี่ยใจร้อน แต่มันก็สืบเนื่องมาจากถูกครอบ
อบครัวของนางสาวสุวนันกับสามีที่บาดเจ็บยั่วยุอยู่เป็นประจำพูดจาดู
ต่อว่าเรื่องยืมเงินเรื่องเล่นแชร์แล้วไม่ส่ง

จนมีปากเสียงถึงขั้นตะโกนด่ากันไปมา คือห้องเช่าบ้านเช่านี่อยู่ติดกันมีแค่กำแพงกั้นตะโกนด่ากันไปมานะครับ
ออกไปเปิดร้านแล้วแล้วลูกชายไปเก็บน้ำยางแล้วก็กลับมา
แล้วก็ถามเขาว่าจะเอายังไงสายยางที่บ้านส่งไป แต่ก็หลังจากนั้นก็ก็ตีกันนั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าใครวิ่งไปที่ร้านเมื่อกี้ตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ลุงจิตแกบอกว่าฝ่ายนี้ก็ถือพระอยู่กันของแท้น่ะคือเขาเอาไป
เราในเฟส ตังค์สองพันกว่าบาทเราก็ส่งมาปกติ

แต่เรื่องแชร์นั้นมันไม่ใช่ปัญหาหรอก
ปัญหากับเรื่องอื่นที่เขาไปนินทาว่าเราไว้เยอะ
อย่างนี้นะนะฮะนายทวิทย์หรือว่า
นี้ยังหลบหนีอยู่นะครับทุกผู้ชม

บาดแผลที่ใบหน้ากับศีรษะเย็บไปสี่เข็มยังต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนภรรยาเนี่ยสพทุ่งใหญ่ก็มาสอบปากคำไปแล้ว
พบว่าก็บาดเจ็บจากการถูกรองเท้าแตะตบตามใบหน้าและร่างกายเหมือนกัน ค่ะ
เดี๋ยวรอให้ทางฝั่งสามีที่เจ็บหนักออกจากโรงพยาบาลก่อน
จะสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วจะได้ออกหมายเรียกในแอร์มารับทราบข้อกล่าวหา
ที่แน่นอนเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าก็คือข้อหาบุกรุก
กับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บนะครับ
เดี๋ยวถ้าออกหมายเรียกแล้วยังไม่มาอีกก็ต้องออกหมายจับตามขั้นตอน
นี่หนีไปเลยนะฮะเนี่ย ครับ นะคะแล้วบ้านอยู่ติดกันอะ
แม่ยังอยู่เนี่ยแม่ยังต้องอยู่บ้านติดกับเขาเลย บ้านอยู่ติดกันแล้วจะยังไงกันต่อ